ฉันจะพาเธอลอย

ปีนี้งานเพียบเลยค่ะเปิดมาก็มีพรีเซนเตอร์

ผมปีนี้จะออกกำลังกาย

ก็เลยถามแบบน้องพลอยน้องพลอยแบบนี้

น้องทอยเปิดใจกันเลยดีกว่าค่ะ

ยิงปืนเหรอฮะ หมายถึงว่าในสนาม
ช่ป่ะ ผมผม ผมกลัวกลัวไปโดนใครแล้วคนเออ มันเป็นกีฬานะลูก

มันเอาจริงมันก็มีฝุ่นทุกวันแหละครับ
แสดงว่าปรับตัวอยู่กับฝุ่นได้นะ

แล้วก็อยากจะเข้าไปกระแสน้องทอย ว่า